ไปดูต่อกันที่สาวโบวี่อัธมากันหน่อยค่ะ
เธอคนนี้บอกว่าไม่อยากอยู่บ้านเฉย
เพราะว่าเห็นคนเดือดร้อนกันเยอะแล้วทำยังไงดี

ถ้าวิธีนี้แล้วมีการไลฟ์ไปเนี่ย
เชื่อได้ยังไงว่าคนคนนั้นเขาเดือดร้อนจริง

กลัวว่าจะเสียเงินเปล่านั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะโบวี่ประกาศในเฟซบุ๊ก
ว่าจะมีการไลฟ์แจกเงินช่วยเหลือผู้ที่ตกงาน

ดราม่าอย่างที่บอกไปว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์

บอกว่าแบบนี้คุณโบวี่จะตรวจสอบยังไง

อยากให้คนมองโลกในแง่ร้ายแล้วกันนะคะ

สอบถามเป็นรายบุคคลแล้วก็มีการยืนยันด้วย
ว่าเดือดร้อนจริงก็จะมีการจัดการโอนเงินให้

มีการคัดกรองผู้ที่เดือดร้อนแล้ว
ก่อนที่จะโอนเงินให้นั่นเองนะจ๊ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการไลฟ์สดนี้นะคะ
แจกเงินเนี่ยโบวี่เองก็มีการไปแจกของ
อุปโภคบริโภคเครื่องของข้าวกินเครื่องใช้ต่างนะคะ

คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวใจบุญนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ชาวเน็ตมีการคอมเมนต์ท้วงติงไปเนี่ย

โบวี่บางทีบางคนอาจจะแบบไม่ได้เดือดร้อนจริง
เราก็ต้องฟังเรื่องราวสตอรี่เขาดีแล้วก็เช็คดี